น้ำมันอยู่ตรงนี้เองนี่

ในการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายกันนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราประจำจุดอยู่แล้ว

ทีมค้นหาก็พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ต่อแล้ว
หลังจากตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้จนกระทั่งค่ำคืน
ก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนชุดปฏิบัติการเข้าไปในถ้ำนะครับ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าทีมค้นหาหลักเลย

แต่ก็จะมีทีมเสริมสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าไปด้วย
ดังนั้นแปลว่าการค้นหายังไม่ได้ยุติการค้นหาแต่อย่างใด
แล้วก็ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้คุณผู้ชม
เป็นการนับเวลาหลังจากที่พ่อแม่ผู้ปกครอง

ตั้งแต่ห้าโมงเย็นของวันเสาร์ที่ยี่สิบสามที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้ค่ะเจ็ดโมงสิบสามนาที
ผ่านไป หกสิบสอง ชั่วโมง สิบสาม นาที สิบเจ็ด วินาทีแล้วนะคะ
ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเอง
ทางพ่อแม่แล้วก็ทางญาติของผู้ที่ศูนย์หาย
ก็ได้กระทำพิธีพิธีเปิดป่า
ก็บนบานสารกล่าวบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา
ขอให้ช่วยดนบันดาลโปรดเมตตาให้หาลูกหลานเจอนะครับ
โดยนางกรวรินตะอาของนายเอกพลจันวงโค้ช

บอกว่าครอบครัวยังมีความหวังและภาวนาให้ทุกคนนั้นปลอดภัย
เชื่อว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะครับ
โดยได้อธิษฐานจิตให้เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คุ้มครองเด็กทุกคนให้ปลอดภัย
และสามารถออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ
ส่วนการค้นหาตลอดเมื่อวานนี้
ทหารจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองทัพเรือกองเรือยุทธการ
แบ่งกำลังออกเป็น สี่ ชุด สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าไปตลอดเวลานะครับ ค่ะ
ตลอดการค้นหานั้นหน่วยซิลต้องวางเชือกแท่นเรืองแสง
ทำไมต้องวางเพราะว่าข้างในมืดมาก
แท่นเรืองแสงแบบนี้ข้างในทีละจุดทีละจุด
โดยสามารถดำน้ำลอดทางเข้าถ้ำที่เกิดน้ำท่วมขัง
หรือว่าตรงนั้นถือว่าเป็นบ่อเป็นสระที่น้ำมีความลึกตั้งเจ็ดเมตร
และเป็นน้ำที่ไหลมาจากดอยผาหมีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้น้ำป่ามันไหลลงมารวมกันตรงจุดนั้นแหละครับ
นั่นคือจุดลำบากที่เจ้าหน้าที่จะต้องดำน้ำมุดเข้าไปให้ได้
แล้วก็มีการทลายโพรงที่เป็นดินเลน
จนกระทั่งสามารถมุดเข้าไปได้เพื่อให้ไปถึงบริเวณสามแยก
ที่เชื่อว่าถัดไปอีกนิดหนึ่งเด็กนั้นจะอยู่ตรงนั้นนะครับ
แต่อีกด้านหนึ่งยังไม่พบเด็กครับก็เลยต้องค้นหาต่อ
ทั้งที่แห้งที่น้ำท่วมสูงแล้วก็ถ้ำลอดสลับกันเข้าไป
โดยสามารถต่อระยะการค้นหาได้อีกประมาณ แปดร้อย เมตร
ซึ่งจากการสำรวจด้านในถ้ำเบื้องต้นพบสัญญาณที่ดี
อาทิร่องรอยการประทังชีวิตเชือกฟางแล้วก็เชือกผูกเปรย์
รวมถึงรอยนิ้วมือของเด็ก
ซึ่งอาจจะเป็นรอยนิ้วมือของเด็ก
ขณะที่หนีขึ้นจากน้ำที่ค่อยท่วมเข้ามาภายในถ้ำ
ก็เหมือนเด็กเขาทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้
ให้ทางทีมค้นหาแกะรอยตามไปด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่นาวีซิลคาดว่าเป็นสัญญาณจากผู้รอดชีวิตทั้ง สิบสาม คน
บรรดาผู้สูญหายส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกมา
กระทั่งเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีในช่วงเย็น
ค้นหาชุดที่สี่ได้ออกมาจากถ้ำ
เนื่องจากพบอุปสรรคเรื่องระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น

หลังจากมีฝนตกตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งหากยังดำเข้าไปท่ามกลางความมืด
อาจจะเสี่ยงอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการอยู่ได้ อืม
ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงจำเป็นต้องกลับออกมา
เพื่อประชุมทีมวางแผนกันอีกครั้ง
ก่อนจะเข้าค้นหาต่อในเช้าวันนี้นะครับ
ฟังเสียงของหน่วยซิลเมื่อวานนี้หน่อยฮะ
ก็จากนักดำที่เข้าไปก็ยังเจอร่องรอย
คือพอลอดใต้เข้าไปเนี่ยมันจะมีเป็นเนินทรายอยู่เนิน
เนินทรายก็ยังมีร่องรอยอยู่
คาดว่าถ้าสันนิษฐานก็คือ
ตอนที่เด็กเข้าไปเนี่ยน้ำมันยังไม่มีตรงสามแยกนะฮะ
น้ำไม่มีพอลอดเข้าไปเนี่ยน้ำมันจังหวะที่น้ำหลากเข้ามา
พอน้ำหลากเข้ามาก็ไม่กล้าดันออกมา
ก็จะเดินต่อไปซึ่งไม่รู้จะตรงไหน
ขณะเดียวกันเนี่ยน้ำก็จะไล่ท่วมไล่ไปแล้ว
คุณผู้ชมคะหน่วยซิลคือเขาจะสามารถปฏิบัติได้

ไม่ว่าจะเป็นในน้ำบนอากาศหรือว่าบนบกก็ตามนะคะ
และนี่คือภาพบนอากาศเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าต้องไปดูว่าถ้ำแห่งนี้ภูเขาแห่งนี้
จะมีปล่องหรือช่องที่จะสามารถหย่อนตัวลงไปในถ้ำได้หรือไม่
ตามที่ชาวบ้านเขาบอกมา
คือชาวบ้านแจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
บอกว่ามีปล่องที่ทะลุออกมาจากถ้ำได้
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการบินสำรวจ

ห่างจากห้องโถงจุดแรกภายในถ้ำหลวงประมาณแปดร้อยเมตร
แต่ภายในถ้ำจะมีเส้นทางที่คดเคี้ยว

อันนี้เป็นอันแรกก็คือการโยนอาหารและขนมลงไปในปล่องดังกล่าว
พร้อมกับกระดาษที่เขียนข้อความว่า
ถ้าเจอขนมให้หยุดรอหน่วยซิล

จากคาดว่าเด็กนั้นน่าจะมุ่งหน้าไปที่ท้ายถ้ำ
และเจ้าหน้าที่น่าจะตามหลังเด็กประมาณ สอง กิโลเมตร
เขาบอกว่าจุดที่เด็กและโค้ชน่าจะอยู่
คือถ้าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ สาม กิโลเมตร
แต่พบว่าอุปสรรคก่อนที่จะเดินเท้าเข้าไปถึงตรงนั้น
ก็คือพอน้ำมันไหลมาจากดอยผาหมี

เจ้าหน้าที่จำเป็นต้องดำน้ำเพื่อเข้าไปโผล่ที่พัทยาบีชจุดนี้
เขาบอกว่าเด็กอาจจะเดินนำหน้าไปนำหน้าเจ้าหน้าที่ไป
เจ้าหน้าที่ตามหลังก็พยายามที่จะไล่กวดตามหลังไปให้ทัน
แต่ทีนี้ก็ต้องไปดักข้างหน้าของเด็กก่อน
คือหย่อนอุปกรณ์หย่อนอาหารหย่อนน้ำเข้าไป
และอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเข้าไปดักเด็กไว้ก่อน
ขณะที่ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

เมื่อวานนี้ตอนเย็นมีการแถลงข่าวเหมือนกันนะฮะ
ยืนยันว่าทุกหน่วยทำงานอย่างเต็มที่

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ที่มีความจำกัด
รวมถึงมีฝนที่ตกลงมาตลอดเวลา
โดยส่วนตัวนั้นมั่นใจนะครับว่าทุกคนยังมีชีวิตรอด
เชื่อว่าทั้งสิบสามคนอยู่ที่ใดที่หนึ่งภายในถ้ำ

จากขณะนี้ยังไม่พบสิ่งบอกเหตุ

เชื่อมั่นว่าตอนนี้เด็กพยายามช่วยเหลือตัวเอง
ด้วยการเดินไปเรื่อยๆ เพื่อหาทางออกนะครับ ช่วงค่ำวานนี้นะครับก็มีทีมประดาน้ำกู้ภัยในถ้ำเนี่ยที่ผ่านการอบรม อืม ค่ะ
จากประเทศอิตาลี หก คน นำอุปกรณ์กู้ภัยพิเศษทางน้ำจากประเทศสวีเดน ใช่

เพื่อที่จะสมทบในการค้นหาเพิ่มเติม
แต่เมื่อวานี้มาดึกแล้ว
ใช่ค่ะคือนอกจากนี้ก็จะมีพวกชุดช่วยเหลือ
ผู้ประสบภัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเก้าพระนครเหนือ
ก็มีการนำหุ่นยนต์ดำน้ำ
แล้วก็มีการนำโดรนติดกล้องมาตรวจจับความร้อน

ว่าในถ้ำยังมีความร้อนอยู่ตรงไหนบ้าง

แล้วก็เดี๋ยวจะมีการใช้โดรนพวกนี้เช้าวันนี้นะคะ
ส่วนเมื่อคืนก็มีการนำสายไฟที่เป็นสายไฟกันน้ำมาเพิ่ม

อันนี้ผู้ว่าบอกนะว่าจะต้องติดตั้งระบบเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าสองเครื่อง
ที่ต้องใช้ระบบไฟฟ้าเพราะว่าถ้าเกิดใช้แบบใช้น้ำมันเนี่ย

แล้วก็จะลดปริมาณออกซิเจนในถ้ำอีกนะคะ
ดังนั้นผู้ว่าก็เลยบอกว่าต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำไฟฟ้าสองเครื่อง

ประสานกับทางชลประธานเชียงราย
เพื่อปล่อยแล้วก็สูบน้ำในอ่างเก็บน้ำสองอ่าง
คือหนองน้ำผู้เป็นพื้นที่หนึ่งร้อยไร่อยู่ข้างล่างถ้ำ
คือออกสูบน้ำออกมาให้มากที่สุด
เพื่อให้น้ำในถ้ำที่อยู่สูงกว่าไหลลงอ่างเก็บน้ำ
จะได้ช่วยระบายน้ำในถ้ำนั่นเอง
อ่างคืออ่างขุนน้ำนางนอนกับอ่างหนองน้ำผู้
ก็นี่แหละถ้าเกิดว่าระดับน้ำมันลดลง
ก็จะได้ทำให้ทีมกู้ภัยสามารถเข้าไปหาได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น
ระดับน้ำหัวถ้ำและปลายถ้ำนี่แหละ
เป็นอุปสรรคที่สำคัญในการที่ทีมกู้ภัยจะเข้าไปได้นะครับ
ทีนี้มาดูคลิปต่างที่ถูกเผยแพร่ออกมา
เรื่องของปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิตนะฮะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะ
เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่เข้าไปในถ้ำ
แล้วก็ถ่ายคลิปออกมามาโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะคะ
โดยมีการอธิบายบอกว่าตอนนี้รอนักประดาน้ำมุดกลับมา
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าสามารถที่จะขุดเข้าไปได้
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นเหมือนเป็นไอน้ำ

คือลมหายใจคุณผู้ชม
แปลว่าอะไรอากาศข้างในค่อนข้างเย็น
แล้วมีอากาศที่จะหายใจแบบนี้แน่นอน
เขาก็อธิบายอะไรต่างเลยนะ
ใช่ นอกจากนี้เนี่ยคนที่โพสต์คลิปก็ยังบอกด้วย
บอกว่าภายในถ้ำสภาพเป็นแบบนี้

ก็บอกว่ามีจุดพักและปฏิบัติการบริเวณสามแยก
ระยะ สาม กิโลเมตรอยู่ในถ้ำหลวง
ซึ่งทางหน่วยซิลทีมแรกเขาก็ดำน้ำ
แล้วก็ขุดทะลวงทรายที่มันอุดอยู่ตรงช่องทางได้สำเร็จ
ส่วนทีมที่สองก็มีการดำลอดช่องทางนั้น
รวมถึงมีการค้นหาไปอีกประมาณหนึ่งกิโล
คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมไปพบรอยเท้ารอยนิ้วมือแล้วก็เชือกเปรย์
ภายหลังยืนยันว่าสิ่งที่พบนี้
เป็นของกลุ่มเด็กและโค้ชรวม สิบสาม คนจริง
แต่ว่าทางดำน้ำเขาก็ต้องดำเข้าไป

ส่วนทีมที่สามที่ไปค้นหาต่อ
บอกว่าเจอโทรศัพท์มือถือนะคะ
แปลว่ากำลังเข้าใกล้เด็กเข้าไปเรื่อยแล้ว
แล้วก็อย่างหนึ่งคือเราจะเห็นเลยว่า

บริษัทห้างร้านต่างหน่วยงานชาวบ้าน
เขาก็เอาพวกอาหารต่างมาให้อยู่ในจุดที่อยู่ด้านหน้าถ้ำ
เพื่อที่จะเป็นเสบียงสำหรับทีมค้นหาด้วย

อันนี้ก็คือต้องเตรียมอาหารไปเผื่อเด็กด้วย

คือเขาบอกว่าหลังจากถ้าเกิดเจอตัวเด็กแล้ว
ภารกิจที่ยากกว่าอีกคือการนำตัวทั้งสิบสามคนออกมา
ใช่ครับดังนั้นเราไปดูภารกิจในตอนเช้าแบบนี้
เพราะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เกาะติดปฏิบัติการ

รายงานสดมาจากหน้าถ้ำเขาหลวงถ้ำหลวง
ที่จังหวัดเชียงรายเชิญฮะ

ครับคุณสืบสกุลคุณอาริยาคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เข้าสู่ชั่วโมงที่หกสิบสอง
ของปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ศูนย์หายไป
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายแห่งนี้
และผมทีมข่าวของเรายังคงปักหลักรายงานสด
จากที่บริเวณตรงข้ามกับปากทางเข้าถ้ำที่นี่ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถจะลากอุปกรณ์เข้าไปด้านในได้

ตรงนี้เป็นบริเวณกองอำนวยการของทุกภาคส่วน
จะร่วมกันอยู่ตรงนี้เพื่อประเมินสถานการณ์

เพื่อทำงานในการปฏิบัติหน้าที่นี้ต่อไปครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังของผมนี่
ต้องบอกว่าเป็นอุปสรรคในการทำงานค่อนข้างมาก
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงตอนนี้
ในพื้นที่ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ

รถที่เข้ามาในพื้นที่ติดลมติดโครน

ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษมากขึ้น

และยังคงตั้งใจในการปฏิบัติงานในวันนี้อย่างเต็มที่นะครับ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพบรรยากาศบริเวณปากทางเข้าถ้ำ

มีทางด้านของครอบครัวของหนึ่งในสิบสามชีวิตที่ศูนย์หายไป
รวมกับชาวบ้านในพื้นที่
เขาเข้าไปทำพิธีเรียกว่าพิธีฮ้องขวัญ
หรือว่าพิธีทำขวัญของชาวไทย
หรือเป็นชาวพื้นถิ่นที่มีเฉพาะที่นี่เท่านั้นนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าวิธีการนี้เป็นการเปิดทางให้เจ้าป่าเจ้าเขา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลเรียกขวัญกำลังใจ
ให้กับคนที่หายไปนั้นกลับออกมาได้
รวมทั้งจะมีการตีคล้องตีกรอง
อันนี้เป็นวิธีการตามหาคนที่หายไปของชาวพื้นบ้านที่นี่
เพราะว่าการตีคล้องตีกรองแบบนี้
หวังใจว่าทำให้คนที่ศูนย์หายไปได้ยินเสียง
แล้วก็เดินตามเสียงนั้นกลับออกมาได้
ตอนนี้ชาวบ้านทำแบบนี้ในเช้าวันนี้

เพื่อที่จะให้ตามหาทั้งสิบสามชีวิตได้เจอ
แล้วก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นการสร้างขวัญ
กำลังใจให้กับครอบครัวของสิบสามชีวิตที่รอการช่วยเหลืออยู่
ครับ และเมื่อสักครู่ผมมีโอกาสได้พูดคุยไปสัมภาษณ์กับนาวาอากาศเอก
ขออภัยครับนาวาเอกอนันต์สุมราวัลเป็นผู้บังคับกรมพิเศษที่หนึ่งหรือว่าหัวหน้าหน่วยซิล
ก็มีการบอกว่าตอนนี้กำลังประเมินสถานการณ์อยู่
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามีการระดมสูบน้ำอย่างต่อเนื่อง
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
น้ำจากบนเขายังคงไหลเข้าไปในถ้ำอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้กำลังรอประเมินเรื่องของสถานการณ์น้ำอยู่
ถ้าเกิดว่าน้ำนั้นลดลงเป็นที่น่าพอใจ
ก็จะมีการส่งหน่วยซิลเข้าไปดำน้ำเข้าไปให้ใกล้มากที่สุด
เมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมาหน่วยซิลเองเข้ามาเตรียมเรื่องของเสื้อผ้าอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วครับ
แล้วก็เตรียมความพร้อมเข้าไปที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำแล้ว
ในวันนี้คาดว่าจะเข้าไปได้ใกล้กว่าจุดที่เข้าไปเมื่อวานนี้
ห่างจากจุดเมื่อวานนี้สักประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วคาดว่าจุดนั้นจะเป็นเนินสูง
เป็นเนินสูงที่คาดว่าจะมีกลุ่มเด็กทั้งสิบสามคนนั้นไปรอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้น
แต่ถึงแม้จะมีระยะห่างจากจุดสุดท้ายเมื่อวานนี้ห้าร้อยเมตรก็ตาม
แต่ว่าถ้าเกิดน้ำท่วมสูงเป็นเรื่องที่ยากที่จะสามารถดำน้ำเข้าไปใกล้

แต่ว่าหน่วยซิลนั้นก็ยืนยันว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่
เนินที่บอกเนี่ยอยู่ห่างจากปากถ้ำไปต้องเดินเข้าไปสักประมาณสองชั่วโมงด้วยกันคุณ
ไม่ใช่เรื่องง่ายในการจะขนขนอุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวล
เดินเข้าไปสองชั่วโมงแล้วก็จะดำน้ำเข้าไปในจุดนั้น
เพื่อหวังว่าจะไปเจอเด็กทั้งสิบสามคนนะครับ
ซึ่งตอนนี้เรากำลังรอการประเมินสถานการณ์อยู่จากทางผู้ว่าราชการจังหวัด
จากทางด้านของผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่งหรือว่าหน่วยซิล
แล้วก็หลายภาคส่วนกำลังร่วมกันประเมินสถานการณ์อยู่ว่าตอนนี้
น้ำลดลงเป็นที่น่าพอใจมากน้อยแค่ไหน
ถ้าลดลงจนสามารถมีพื้นที่ให้สามารถดำน้ำเข้าไปได้
จะเข้าไปในพื้นที่และดำน้ำไปนำตัวเด็กออกมาได้ให้เร็วที่สุดนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดในตอนนี้
ตอนนี้ต้องบอกว่าในพื้นที่นั้นมีนักข่าวมาครบทุกสำนักแล้วนะครับ
ปักหลักรอรายงานข่าวในปฏิบัติการค้นหาทั้งสิบสามชีวิตในวันนี้
รวมทั้งวันนี้เองก็มีทางด้านของตำรวจในพื้นที่มาจัดแจงเรื่องของการจราจร
เพราะว่ามีคนเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เตรียมพร้อมรับทางด้านของพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาที่จะเดินทางมาถึงที่นี่เวลาประมาณเก้านาฬิกาครับ
แล้วก็มาดูว่าจะมีการปรับแผนในการค้นหาอย่างไร
อันนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากที่นี่ครับ
ขอบคุณนะครับก็วันนี้ก็ภาวนานะฮะให้การค้นหาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัย
และสามารถเจอตัวของเด็กทั้งสิบสองกับโค้ชนะครับก็ต้องลุ้นกัน

เพราะว่าเมื่อวานี้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้และก็ชาวบ้าน

ขณะนี้ตอนนี้ปิดฝ่ายไปสองแห่ง
แล้วก็ปิดทางน้ำเข้าถ้ำไปสี่จุดแล้ว
แต่ว่ายังมีน้ำซึมเข้าถ้ำอย่างต่อเนื่อง

นุการในพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แจ้งว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตาม
ให้ความช่วยเหลือคุ้มครองเด็ก
แล้วก็โค้ชจำนวน สิบสาม คนที่ยังติดอยู่ที่ถ้ำหลวงแห่งนี้นะครับ
ห่วงใยกลุ่มผู้ประสบภัยทุกคน
และส่งให้กำลังใจไปยังครอบครัวผู้ประสบภัยทุกคน

นี่เป็นพาดหัวที่ขึ้นในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ใช่ค่ะส่วนไทยรัฐทีวีเองก็ยังคงเกาะติดปฏิบัติการ
ค้นหา สิบสาม ชีวิตถ้ำหลวงเชียงรายนะคะ
เราก็มีการนับจำนวนชั่วโมงนับเวลา
หลังจากที่ขาดการติดต่อ
ที่พ่อแม่ผู้ปกครองขาดการติดต่อเด็กไปด้วยนะคะคุณผู้ชม
วันนี้เกาะติดกันได้ตลอดทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
นับเวลาจนถึงตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอค่ะ
ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบเก้า นาที สิบ วินาทีนะคะ
ซึ่งนอกจากเรื่องของความเคลื่อนไหวความคืบหน้าภารกิจการค้นหา

โค้ชถือว่าเป็นหนึ่งที่เข้าไปอยู่กับเด็กทั้งสิบสองคนด้วย
ซึ่งภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพอดีตเมื่อปี๕๙
ให้เห็นว่าโค้ชคือนายเอกพลจันทวงศ์
ถือว่าเป็นหนึ่งในสิบสามชีวิตที่ศูนย์หายอยู่ด้วยนะคะ
ก็เล่าเหตุการณ์โพสต์เหตุการณ์นี้
เมื่อ สอง ปีที่แล้วบอกว่าเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมปี ห้าเก้า เนี่ย
เตะทีมหมูป่าเคยเข้าไปในถ้ำหลวงแล้วก็ออกมาจากถ้ำอย่างปกติ
ทีนี้หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าแปลว่าทั้งโค้ชเอง
เตะส่วนใหญ่ในทีมก็น่าจะรู้ถึงสภาพต่างที่อยู่ภายในถ้ำ

ก็ยังมีคลิปการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายคือ ยี่สิบสาม มิถุนายน

ก่อนที่หลังจากเนี่ยค่ะมีการฝึกซ้อมเสร็จแล้วปั๊บอีกประมาณสักสองชั่วโมงน้อง
น้องก็เดินทางเข้าไปในถ้ำหลวง
สมาชิกคนนี้เป็นเพื่อนนักเรียนของเด็กที่ศูนย์หาย
ก็มีการทวิตภาพบรรยากาศในห้องเรียน
แล้วก็มีข้อความว่าแฮชแท็กถ้ำหลวง
ไม่มีแกแล้วห้องเงียบมากสู้นะโน้ต

คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล
เพื่อรายงานหรือว่าความคืบหน้าต่าง
ความเคลื่อนไหวต่างเกี่ยวกับปฏิบัติการค้นหานี้นะคะ

เพราะว่าณตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเอาชีวิตทั้งสิบสามชีวิตออกมา

แล้วก็เมื่อวานนี้คุณสืบสกุลทีมข่าวของเรา
ที่คุณทัศนัยไปไฟล์ทตอนเย็นเพื่อเดินทางไปถึง
ก็ไปเจอคนที่เกี่ยวข้องกับ ภารกิจครั้งนี้ด้วยนะคะ ครับ
ก็เคยเข้าไปในถ้ำแห่งนี้เหมือนกัน
การเข้าไปในถ้ำหลวงเคยเข้าไปแต่ไม่ลึกมาก
ให้ฟังในขณะที่เคยเดินทางเข้าไปในถ้ำกันนะครับ

เท่ากับเราอยู่ในลิฟต์ไหมอึดอัดขนาดนั้นไหม ประมาณนั้นนะครับใช่ครับ
ก็มันมันก็ไม่เลวร้ายมากนะครับ เพราะว่าผมเข้าไม่ลึกด้วย
แต่มืดสนิทแน่นอน มีความชื้นมีอะไรพวก มืดมืดแน่นอนครับใช่ครับ
มีมีชื้นมีมีความชื้นอยู่ อืม ครับผมมันมันก็จะเย็นเย็น
หน่อยนะครับ แล้วระดับระดับน้ำโดยปกติแล้วเนี่ยที่ที่ไม่ใช่หน้า
น้ำมันน้อยครับมันมากยังไง น้ำน้ำก็ไม่ ไม่เยอะมากนะครับ
ก็ถ้าแบบอันนี้ก็คือมันมันก็เป็นน้ำธรรมดา นะครับ
แล้วก็มันก็อยู่อยู่ห่างจากถ้าเป็นถ้าเป็นพื้นที่ที่สูงอะ
มันน้ำน้ำมันก็จะอยู่ห่างจากตรงนั้นมาก แล้วก็ผมว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่น้ำมันจะจะท่วมหมดทั้งถ้ำ
เป็นไปไม่ได้ ไม่น่าจะ เป็นไปได้ ไม่ ไม่ครับไม่น่าจะเป็นไปได้
จะเป็นช่วง ใช่ใช่มันมันน่าจะเป็นช่วงๆเพราะว่าทางลงมันมันก็จะลงไปอย่างนี้
แล้วก็เราเราก็จะขึ้นไปอย่างนี้อีก แล้วก็น้ำมันก็จะมีอยู่ประมาณ ใช่ อาจจะไปติดอยู่บน
เป็นดอนเป็นอะไร ใช่ครับ ส่วนเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราก็บังเอิญนะฮะ
ไฟล์ทเดียวกับทีมกู้ภัยกุศลศรัทธา หก คน ที่เดินทางโดยเครื่องบินจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
เพื่อไปร่วมปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิตในครั้งนี้
ซึ่งนายนิติศักดิ์บุญมานนท์หัวหน้าทีม

เพราะว่าเคยผ่านประสบการณ์ในการช่วยเหลือเคสลักษณะแบบนี้มาแล้ว

ก็เลยคิดว่าน่าจะพอช่วยเหลือเหยื่อที่หายเข้าไปในถ้ำได้
และคืนนี้จะลุยทันที
แต่จะไม่เข้าถ้ำจะเดินบนเขา
เพื่อหาช่องที่จะทะลุลงไปถึงข้างล่างถ้ำ

ตามประสบการณ์ที่พวกเขาเคยทำนะครับ
ลองไปฟังเสียงกลุ่มกู้ภัยกลุ่มนี้กันนะฮะ
ก็เลยมองว่าถ้าข้างล่างเนี่ยคนเขาเดินกันเยอะแล้ว
แล้วถ้าถ้ามันมีทางเดินออกมาในช่องนี้
ถ้าเราเดินข้างบนเนี่ยเพราะเด็กเนี่ยยังไงก็ต้องเดินหาทางออก
ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไปเจอกันตรงนั้นก็ได้
ถ้าเขายังยัง ผมว่าประกอบกับคนในพื้นที่ที่เขาแข็งแรง
เขาจะชินกับสภาพสิ่งแวดล้อมตรงนั้น
มันก็น่าจะไปเจอกันตรงนั้นได้
ก็เดี๋ยวเราต้องไปหาข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็ต้องไปรายงานตัวกับทางจังหวัด
เพื่อที่ว่าเราอยากจะทำตรงนี้
เพื่อจะได้มีข้อมูลแล้วก็มีเพื่อนกู้ภัยที่อยู่

แต่ประกอบกับวันนี้เราได้ข้อมูลว่า
มันมีการส่งอาหารกันเข้าไปในตรงนั้น
ท่านส่งอาหารเข้าไปในตรงนั้นอยู่ในจุดที่มันเป็นเส้นทาง
ที่เด็กป่าเนี่ยเราก็สงสัยได้ว่า
ในนี้การสงสัยได้ว่าระหว่างทางฮอกับทางเดินเนี่ย

และที่สำคัญคือพวกผมมาก็มาทำงาน
เดี๋ยวเข้าพื้นที่แล้วลุยเลยหรือเปล่าครับหรือว่ารอ
ตั้งใจว่ารอข้อมูลแล้วลุยเลยครับเรา
เราคงไม่รอเพราะเวลาที่มันจะต้องทำ
มันรอไม่ได้ครับชีวิตคนที่มันผ่านมา
เราต้องทำแล้วผมก็เชื่อว่าทุกทีมก็ต้องทำ

เราทำได้แค่ สุราษฎร์ครับ บินมาจากสุราษฎร์

นี่แหละครับทุกหน่วยงานก็พยายามที่จะเข้าไป

แต่ก็จะมีข้อจำกัดต่างมากมายนะครับ
ต้องฟังระเบียบของคนที่เขาเป็นหัวหน้า

แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคือตอนนี้เนี่ย

ครอบครัวของโค้ชเองก็ติดตาม

แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
มีเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์ที่ถ้ำหลวง
คือเขาก็บอกกันว่าอาจจะเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย
ไม่พอใจที่เด็กอาจจะไปทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างหรือเปล่า
แต่ทีนี้ทางพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ครอบครัวของเด็กเนี่ยนะคะ
ก็เลยมีการทำพิธีเหมือนเป็นการขอขมา

แล้วก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขานะฮะ
ให้ช่วยเปิดทางให้หน่อยในการที่จะค้นหาเด็กแล้วก็ผู้สูญหายนะครับ
ถูกต้องค่ะนี่เป็นบรรยากาศที่ครอบครัว
แล้วก็ญาติของผู้สูญหายทั้ง สิบสาม คนเนี่ยนะคะ

คือญาติเชื่ออย่างเต็มกำลังแหละว่าเด็กทั้ง สิบสาม คนรวมถึงโค้ชเนี่ยยังมีชีวิตอยู่

ก็เลยต้องมีการขอขมาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้
อะไรที่ทำล่วงเกินไปก็คือขอให้ลงโทษแค่นี้พอแล้ว
หลังจากนี้ขอให้เด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ส่วนชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เชื่อกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาพื้นที่ตรงนี้อยู่
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเคยมีคนหลงเข้าไปในถ้ำบ่อยนะ
ชาวต่างชาติก็เคยหลงเข้าไปในถ้ำหลวงแห่งนี้หลายวัน
แต่สุดท้ายก็สามารถกลับออกมาได้
ซึ่งนายศรีวาสสมเพียงใจวัย เจ็ดสิบสอง ปีเนี่ยก็ได้ร่วมสวดมนต์พร้อมกับพระสงฆ์ที่ได้เข้าไปทำพิธีเป็นการแผ่เมตตานะคะ
แล้วก็บอกว่าเชื่อเรื่องของการขอขมา
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็น
หรือว่าเด็กทำผิดทำพลาดบางอย่างไป
ก็เลยทำให้เจ้าป่าเจ้าเขาอาจจะไม่พอใจเดี๋ยวเราไปฟังเสียงตรงนี้กัน
เข้าในถ้ำบางทีอาจจะทำอะไรผิดพลาด ก็คงเป็นไปได้ทีนี้เกิด ดอยนางนอนลูกนี้บางทีอาจจะมีเจ้าของ อาจจะทำผิดพลาด
เหมือนกับเด็กเหมือนจะลักขโมยอะไรสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้
อาจจะมีเจ้าของไม่พอใจอาจจะ กั้นน้ำหรือ
เหมือนคล้ายเราจะพูดอะไรดี เหมือนกันแกล้ง
เหมือนเจ้าที่เจ้าแดนเจ้าเขาเขาเนี่ย เขามีเจ้าของ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอหลังจากที่คุณตาศรีวาดได้สวดมนต์เสร็จ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวคือคุณตาเนี่ยเป็นญาติของเด็กชายอายุสิบหกปี
เป็นหนึ่งในสิบสามชีวิตที่ยังอยู่ในถ้ำอะค่ะคุณตาบอกว่าหลานชายเนี่ยอยู่ในถ้ำ
คือเวลามันก็ล่วงเลยมาแบบนี้รู้สึกกังวลแล้วก็เป็นห่วง
แต่ก็เชื่อนะว่าหลานชายจะสามารถเอาตัวรอดออกมาได้แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่
รวมถึงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดลบันดาลให้หลานชายปลอดภัยด้วยนะคะ แต่เด็กมันจะอ่อนเพลียไหมเนี่ย จะอยู่กันยังไงเนี่ย แต่ถ้าได้กินน้ำอยู่มันก็อดทนถ้าไม่ได้กิน
ก็ อาจก็ไม่แน่คิดว่าถ้าได้กินน้ำยังมีชีวิต ถ้าไม่ได้กินน้ำไม่แน่ เพราะข้าวไม่ได้กินนี่ห้าหกวันก็ไม่เป็นไร แต่ขาดน้ำขาดไม่ได้
ทีนี้หลังจากที่เราพูดคุยกับคุณตาศรีวาเสร็จแล้ว
ไม่นานนะคุณผู้ชมก็มีผู้ชายผู้หญิงคู่นี้ค่ะ
เขาเดินทางเข้ามามาพร้อมกับ
แล้วบอกด้วยนะบอกว่าเราทั้งสองคนเนี่ยนะ
ได้เป็นญาติของทั้งสิบสามชีวิตเลย
แต่ที่มามีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็รู้สึกเห็นใจกับเด็กนะคะ
ก็เลยเดินทางมาทำพิธีแบบนี้ค่ะ
อยากจะให้ลูกหลาน กลับคืนมา กลับคืนมา
เป็นห่วงมาก

ส่วนในช่วงหัวค่ำนะครับก็มีชาวบ้านในพื้นที่อีกสองคน
เป็นผู้หญิงกับผู้ชายก็ขึ้นไปจุดทูบเทียน
โดยมีการนำช่อดอกไม้สีขาว
แล้วก็ตุ๊กตาปั้นสิบสามตัวไปวางไว้บริเวณปากถ้ำ
ก่อนที่จะเล่าให้ทีมข่าวฟังนะครับว่า
เขานั่งทางในแล้วเห็นว่าทุกคนยังรอการช่วยเหลืออยู่
แล้วก็ทุกคนยังรอดปลอดภัยอยู่ครับ
มาหรือว่ามา ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้มาขอขมาเจ้า
เจ้าค่ะ ของ

บอกได้เจ้า แต่เห็นว่า
เด็กๆยังมีชีวิตอยู่ แล้วเขา มีมีครับ
อยู่กันลำบากไหมคะอยู่กันยังไงบ้าง
ลำบากตอนนี้ แต่ไม่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่า

ก็คือไม่ว่าจะเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์
ของเจ้าหน้าที่ทีมต่าง

ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ

อยากให้ทั้งสิบสามชีวิตรอดปลอดภัย

เน้นย้ำเรื่องของการนำเสนอข่าวนั่นแหละ

คือณวินาทีตอนนี้เราอยากให้นำเสนอข่าว

ในการปฏิบัติหน้าที่การรวมถึงคนที่รออยู่ด้านนอกด้วย
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามาหน้าจอนะครับ
ต่างก็ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง
ให้ สิบสาม ชีวิตรอดปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางด้านของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
ในการที่จะปฏิบัติการเข้าไปค้นหากันอีกครั้ง